ดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับ

คุณครับ เพลงเก่งเพลงอะไรจ๊ะคุณยาย
เป็นเพลงเก่งของคุณยายเป้า ค่ะ ต้องร้องให้ถูกทุกทุกคำนะคุณยายนะ เพลงนี้เก่งแน่นะ ค่ะ ค่ะ คุณยายเป้าสามารถเปิดได้อีก อยากจะเปิดอีกไหม ได้เลยค่ะ ต้องถามคุณคุณลุงเหน่งเอายังไงดี เปิดอีกป้ายหนึ่ง เปิดอีกป้าย
คุณลุงเน่งว่างั้นเพลงเก่งก็ไม่ชัวร์ใช่ไหม หวัดเสียว

เก่งแล้วแต่ทางกุญสือกระซิบว่า ไม่ไม่เก่งจริงขอเปิดอีก
เป็นครั้งแรกจริงนะฮะแผ่นที่หกนะครับ
ที่คุณยายเป้าเลือกก็คือ
คือแหมนอกจากอายุที่เป็นคนแรกแล้วที่มาในรายการของเรา
เปิดข้ามเพลงเก่งไปได้อีก
คือทำลายสถิติจริงนะคะ

เอ้าเปิดเจอเพลงเก่งแบบนี้

จากการร้องเพลงเพียงแค่เพลงเดียวเท่านั้นนะครับ

ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
คุณยายคะเพลงนี้รู้จักไหมคะ ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จัก แล้วตอน
นี้ตัวช่วยหมดแล้ว นะครับ คุณยาย หมดแล้ว

คุณยายเป้าครับสู้หรือหยุดครับ
หยุดหยุดหยุดหยุด
หยุดค่ะ

บนเวทีอย่างนี้ถือว่าเป็นเวทีที่มีเกียรติมาก
ทุกคนขึ้นมามีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด

เป็นคนป่วยเวทีนี้เหมือนกันหมดครับ
คุณยายค่ะก่อนที่จะปิดรายการนะคะ

คนที่กำลังดำเนินชีวิตมาถึงวัยแปดสิบแปดเหมือนกัน
คนที่เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านช่วงเวลามาเยอะเหลือเกิน
แต่มาอยู่ในวัยแปดสิบแปดได้อย่างมีความสุขคุณยายค่ะ
พูดกับคนเหล่านั้นสักนิดนึงค่ะคุณยาย
ค่ะ ขอให้ผู้ที่กำลังจะอายุแปดสิบแปด

ช่วยดูยายเป็นคนแรกนะคะ
มาร้องเพลงมีความสามารถอยู่
อย่าเก็บความสามารถไว้กับตัวนะคะ

คนแก่ก็ได้เด็กก็ได้สาวก็ได้
ช่องนี้รับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ค่ะ

ขอบคุณค่ะคุณยาย

นักสู้ชีวิตของเรานะครับคุณยายเป้านะครับ
รับเงินสู้ชีวิตเป็นทุนนะครับ

สองหมื่นบาทครับ

แล้ววันนี้คุณป่าเดี๋ยวเราจะปิดรายการกันแล้วคุณผู้ชม

หลังจากจบรายการของเราคุณผู้ชมดูเกมต่อชีวิตได้นะคะ
แล้วเราจะปิดรายการกันไปแบบ
ให้คุณยายร้องเพลงเก่งของคุณยาย

นักสู้ชีวิตคนต่อไปในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงครับ

กับเพลงเก่งของคุณยายนะคะ

ปิดกันด้วยเสียงร้องของคุณยายเป้า

อย่างนี้ต้องเปลี่ยนใจ พี่คลายรักไปจากน้อง ทน
ของคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตา นองในฤทัยหม่นหมอง คลองแต่ความช้ำ
หน้านี้หน้าหนาวสาวคลำครวญในหัวอกรันจวน
ปวดใจทุกคืนคืนกล้ำ
ก่อนนั้น ผูกพันสัญญาหวานคำ
รักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม
ฟ้าน้ำตาเหน็บหนาวล้าวฤดี
อ้อมกอดที่ อบอุ่นและมีความหมา

วันหมายกลับกลายใจยิ่งเหงา
นี้นั่นหนาว
สาวหนาวจริงหนาวลมหาไฟอุ่นอิง
หนาวใจหาใครกันเล่า
อกเอ๋ยก่อนเคยที่เชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาวกอดหมอน ดีใจค่ะ ที่ได้มาออกราย
การนี้ยายเป้าได้สองหมื่นก็พอใจแล้ว พอได้อยู่ ซื้อยามาทานก่อนค่ะ พอได้หายเจ็บ
หายไข้ สุดท้ายนี้ขอให้ทางรายการเจริญเจริญ
ทุกๆปีทุกๆปีทั้งๆในสตูลทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ
สิบอันดับเด็กจิ๋วจอมจี๊ด บางคนนี่เป็น Talk of the Town
เลยนะครับอีกวันวันรุ่งขึ้นเนี่ยโอ้โหทั้งไลน์ทั้งอินสตาแกรมทั้งอะไรนี่
พูดถึงกันมากมายเลยทีเดียว ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิง
หลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก สำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่า บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอาย รักแม่แก้วแค่ไหนบู รักสุดชีวิตครับ บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันเฮลงดังก็รักใจนางไว้บ่ได้